มาดูประเด็นนี้นะคะหลายคนให้ความสนใจ
แล้วก็รอคอยกับการรายงานข่าวนี้ค่ะ
กรณีหนุ่มระยองค่ะมั่นใจมาก
ทุเรียนมากินแกล้มเหล้า
เสียชีวิตอยู่ที่พักริมทางแบบนี้ที่สัตหีบนะคะ
เป็นคนระยองมั่นใจไงเพราะว่าระยองเนี่ยทุเรียนเยอะ
เพื่อนเตือนแล้วก็ไม่ฟังบอกว่า
อย่าไปกินทุเรียนกับเหล้าขาว
กับแอลกอฮอล์อะไรใดทั้งสิ้นนี่เป็นสิ่งที่เขาบอกต่อกันมาอยู่แล้วอะ
พี่แกไม่เชื่อคนตายไม่เชื่อบอกว่ากูเป็นคนระยอง
เออมั่นใจแบบนี้สุดท้ายแล้วกลายเป็นศพนะคะ
คุณผู้ชมค่ะดูข่าวนี้แล้วท่านดูแล้วก็เป็นอุทาหรณ์นะคะ
เป็นข้อคิดเตือนสติเตือนใจแล้วก็เป็นข้อมูลนะคะ
ที่สุดแล้วหลังจากที่ตำรวจสพนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบ
ได้รับแจ้งว่ามีคนเสียชีวิตบริเวณสารารอรถริมทาง
หน้าโรงเรียนบ้านอำเภออำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ก็เลยประสานหน่วยกู้ภัยไปตรวจสอบแบบนี้ค่ะ
พบศพนายคนนี้ชื่อว่านายหมีอายุสี่สิบแปดปี
เพเดิมเป็นชาวจังหวัดระยองมีอาชีพเก็บของเก่าขาย
นั่งสภาพเนี่ยคือเปลือยกายเลยนะแต่ก็มีผ้าห่มห่มไว้
ว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมง
ใกล้กันเนี่ยคุณผู้ชมไปพบขวดสุราสี่สิบดีกรี
ห่อโฟมใส่ทุเรียนผู้ตายเนี่ยกินทั้งสองอย่างนี้แหละ

เบื้องต้นหน่วยกู้ภัยนำศพไปส่งที่โรงพยาบาล
เพื่อชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไป
ทีนี้นักข่าวไปสอบถามคนระแวกนั้นบอกว่า
ผู้ตายเป็นคนชอบดื่มสุรา
คนในระแวกนี้จะจ้างให้ผู้ตายไปทำความสะอาดบ้าน

ผู้ตายก็จะนำเงินค่าจ้างที่ได้เนี่ย

แล้วใช้สาราสาลาที่พักริมทางเป็นที่หลับนอนแบบนี้ทุกวัน
ถามเพื่อนของผู้ตายคือนายน้ำพองทรทักษ์อายุห้าสิบแปดปี
เล่าบอกว่าทุกวันก็จะพากันออกเดินค่ะ
เดินเก็บหาของเก่าขาย

พร้อมกับเหล้าขาวมานั่งดื่มกินที่สาราจุดเกิดเหตุ

ตอนนั้นบอกว่าพยายามห้ามแล้วนะ
เตือนแล้วนะว่าอย่ากินทุเรียนกับเหล้าขาว
เพราะอาจจะถึงแก่ชีวิตได้อาจจะตายได้
แต่ผู้ตายดื้อไม่ฟังค่ะ

กูเป็นคนพื้นที่กูไม่กลัว
นี่ไงหลังจากนั้นนายน้ำพองบอกว่าไม่เชื่อ
เตือนแล้วก็ไม่เป็นไรสุดท้ายกลับไปที่บ้าน
ปล่อยให้นั่งกินแล้วก็มาเจอกลายเป็นศพแบบนี้นะคะ
ทีนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่เองก็สันนิษฐานว่า
เบื้องต้นเนี่ยก็คือตามคำให้การของผู้พบเห็นแล้วค่ะ
ทราบว่าผู้ตายดื่มเหล้าขาวกับทุเรียนไปเป็นจำนวนมาก
ก็เลยนี่แหละอาจจะทำให้เป็นสาเหตุการเสียชีวิต
เพราะว่าเกิดอาการร้อนในอย่างรุนแรง
แล้วก็เดี๋ยวจะมีการประกาศตามหาญาติมารับศพ
ประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ ค่ะ